มาดูที่เรื่องของหวยกันหน่อยนะฮะ
นอกจากจะพาไปไหว้พระไปดูเรื่องของ

ระหว่างลูกเขยกับแม่ยายกันหน่อย

ตอนแรกลูกเขยเขาก็ไปแจ้งความ
แม่ยายเนี่ยยักยอกลอตเตอรี่เข้าไป

เอาไปอยู่กินกันเป็นผัวเป็นเมียกันไป

แล้วก็ไม่ได้มีการผ่านความยินยอมจากผู้ใหญ่ด้วย
ก็ท้าเลยไปสาบานกันไหมเนี่ยฉันไม่ได้เอาของเธอไปเนี่ย
ท้ากันให้ไปสาบานที่อนุสวริยโมด้วย
ค่ะเพราะว่าตอนที่ลูกเขยไปแจ้งความเนี่ยเรื่องก็ขึ้นสู่ศาล
พอไปถึงชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ศาลท่านยกนะคะ ยกฟ้อง อืม ครับ
ก็คือลูกเขยแพ้เพราะว่าสารท่านบอกว่า
พยานหลักฐานที่ให้สารพิจารณาในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย
มีแค่คนสามคนไปให้ข้อมูลแบบลอยก็คือมีตัวลูกเขย
มีแม่ของลูกเขยแล้วก็มีแฟนแฟนของตัวผู้ชายเด็กผู้ชาย
ก็คือลูกสาวของใช่ก็คือลูกสาวเนี่ย
แล้วลูกสาวให้การปรักปรำแม่แท้ของตัวเองนะคือเข้าข้างแฟน
ก็มีแค่สามคนนี้ที่ให้ข้อมูลลอยสารท่านเลยมองว่า
มันไม่มีหลักฐานอะไร ก็เลยยกฟ้องไป มันไม่แน่นพอ นะครับ
ทีนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะประธานเครือข่าย
ลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมกับนางมานิดเต็มปักศรีก็เป็นแม่ยายของลูกเขยวัยสิบสี่นี่แหละนะ
ยื่นฟ้องข้อกล่าวหาเลยเรื่องของยักยอกสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมูลค่าสิบสองล้าน
ก็ไปแจ้งความกลับลูกเขยคนนี้เลยนะฮะที่สพหนองหงที่บุรีรำ
ในข้อหาแจ้งความเท็จนะฮะมีการนำหลักฐานคำพิจารณาของสารที่ยกคำร้องของลูกเขย
พร้อมกับสำเนาสลากินแบ่งรัฐบาลชุดที่
ระบุผู้ถูกรางวัลคือชาวลำปางก็ไปยื่นให้กับพนักงานสอบสวน
นอกจากนี้ก็จะไปแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์กับลูกเขยด้วยซะเลย
เพราะว่าลูกเขยเนี่ยพาลูกสาวไปอยู่กินด้วยไม่ทำตามประเพณีนะฮะ
ไม่มีการยินยอมจากผู้ปกครองโดยนางมานิดบอกว่าหลังจากเกิดเหตุลูกสาวก็ไม่ติดต่อไป นะฮะ
คืออยากคุยเหมือนกันนะรอให้ติดต่อกลับมาพูดคุยแต่ก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย
คือลูกสาวเนี่ยอยู่แต่กับแฟนก็คือลูกเขยเนี่ย ใช่ค่ะแล้วก็ประเด็นเรื่องของลอตเตอรี่สิบสองล้านบาทเนี่ยคือลอตเตอรี่สองใบ ก็ติดแฟนนะฮะ
แล้วตอนแรกตัวลูกเขยก็คือเด็กผู้ชายอายุ สิบสี่ สิบห้า คนนี้อ้างว่าเซ็นชื่อเอาไว้ข้างหลังด้วย
แต่ว่าพอจากการตรวจสอบของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีลอตเตอรี่ชุดที่สิบสี่ที่อ้างว่าถูกรางวัลเนี่ย
คนที่ไปขึ้นเงินรางวัลเป็นชาวจังหวัดลำปางต้นคั่วอยู่ที่ลำปาง ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแม่ยาย
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับพื้นที่ในภาคอีสานเลย เนี่ยค่ะหลักฐานมันหลายอย่างที่ตัวแม่ยายบอกว่าตัวลูกเขยน่าจะแจ้งความเท็จ อืม
ก็เลยฟ้องกลับจะฟ้องกลับเรื่องนี้เรื่องแจ้งความเท็จด้วยแล้วก็พรากผู้เยาว์ด้วย
ช่วงนี้ไปฟังเสียงของคุณลนลงครับ
มาแจ้งกับเด็กชายนะข้อหาแจ้งความเท็จแล้วก็ข้อหาพรากผู้เยาว์ เอาผิด แล้วก็เอาพยานหลักฐานมาให้ทางท่านผู้กำกับสภ.หนองหงส์ด้วย
จะได้ไม่ต้องไปที่กองสลากแล้วก็จะได้ไม่ต้องรอนานก็คาดหวังว่าให้มีความสำนึกผิดบ้างอะ
ว่าเอาลูกสาวเข้าไปก็ต้องมาผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีของท้องที่ของท้องถิ่น
ไม่ใช่เอาไปแล้วก็มาเสี่ยมสอนให้ลูกสาวมาใส่ร้ายแม่ตัวเองมันไม่ถูกต้อง

ก็อยากในเมื่ออยากจะเจอแต่เขาไม่มาก็ปล่อยเขา

ไม่ ไม่ติดต่อ
เมื่อวานลูกก็ลูกไม่โทรมา จ้ะไม่โทรเลย
แต่ว่าทางด้านของนางมานิดบอกว่าไม่สะดวกวันพุธ
ถ้าจะสาบานจริงเนี่ยพรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์
ไม่ต้องรอเพราะว่าบริสุทธิ์ใจพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
ก็พร้อมจะไปโดยก่อนหน้านี้ก็เคยสาบาน
ที่สารปู่ตาในหมู่บ้านของฝ่ายชาย
ไปแล้วรอบหนึ่งหลังที่เกิดเหตุใหม่ด้วยนะครับ
จ้าเขาท้าตลอดมีแต่จะไปสาบานให้ไปสาบานเขาชอบ
จังเนอะสาบานเนี่ย แต่เราไม่อยากไป คือคือก่อนหน้านี้เขา
ว่าเคยไปสาบานอยู่แล้วที่ศาลศาลปู่ตาอยู่ จ้าจ้าบ้านเขานู่นน่ะไป

ป้าก็พูดไปหมดน่ะป้าไม่ได้เอาเนอะบริสุทธิ์จริงอะ
ไม่ต้องถึงวันพุธหรอก อยากไปเร็วถ้าจะไปอะ
ไปพรุ่งนี้เลยไหมอะหมายถึงไปสาบานใช่ไหมครับ
อ๋อคือทางเราก็ท้าว่าถ้าจะไปไปพรุ่งนี้เลย ไปพรุ่งนี้เลยดีกว่า
ด้วย ค่ะ อืมทางฝั่งลูกเขยก่อนหน้านี้เขาท้ากันไงให้ไป สาบาน ครับ
ตัวแม่ยายก็เลยบอกว่าเห็นท้าดีนักชอบดีนักเรื่องสาบานเนี่ยพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
วันพุธไม่ต้องพรุ่งนี้เลยนะฮะก็หลังจากเข้าไป
ซึ่งอยู่ห่างจากสอนอนประมาณสักสิบกิโลนะครับเพื่อไปค้นหาสลาก
เจ้าปัญหาที่ว่าเนี่ยพอไปถึงก็ทำการตรวจค้นบ้านสองชั้นชั้นบนเป็นไม้
ไม่ได้มีห้องแยกอะไรโล่งไปนะฮะนางมณิชก็นอนคนเดียว
ตรวจค้นไม่ยากเมื่อค้นตามตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้พบสลากอะไรนะครับ
ชั้นล่างก็มีห้องครัวห้องนอนของคุณยายคือนางลำพองเต็มปักศรี
แม่ของนางมณิษฐ์ก็ไม่ได้พบสลากเช่นเดียวกัน
นะครับ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะคุณยุธยาตุ้มมีเอง
ก็ไปพูดคุยสอบถามคุณยายซะหน่อยเจอแล้วก็ไปถามคุณยายลำพอง
ยายก็บอกว่าช่วงแรกได้สอบถามคาดคันจากหลานสาวตัวเอง
มาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อก็คิดว่าจบไปแล้ว
จนกระทั่งเนี่ยมีคดีความหลานก็ไม่กลับมาบ้านอีกเลยนะครับ
ยายก็ถามเขา มันถูกจริงบ่อิ๋วบอกมันไงตรงๆมา
ถ้ามันมามึงมาพูดตลบแสดงขี้ตัวเล่นคือเด็กน้อยไม่ยายบ่มากเด้ไม่ยายบ่ได้สอ
มันก็ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแต่ซื้อกินก็ยังมาขอแม่มันว่า
ทีนี้มันเอาใบลอตเตอรี่มาใส่มาให้แม่มันไปคืนเอาเงิน
ยายก็ไม่รู้เลยยายตกใจโทรศัพท์เขาเรียกไปดูว่า
สงสารแม่มันจะโคราชยังไม่เคยเห็นบุรีรำยังไม่เคยเห็น
มันจะมีคำพูดมาจากไหน
คนอยู่แต่ในป่า เกี่ยวหญ้าให้งัวแน่ไปรับจ้างตัดอ้อยให้เขาแน่
พอได้เงินซื้อน้ำปลากิน เลี้ยงแม่
ตอนแรกยายบอกว่าเห็นว่าไปเอาน้ำมงน้ำมนต์มาให้หลานกินแล้วจะให้พูดความจริงเป็นยังไง จ้า
เขาก็ไม่พูดเลยเขาก็บอกว่าไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ถูกเอาเงินไหนไปซื้อกิน
เอาไปซื้อลอตเตอรี่แต่ซื้อกินยังไม่มีมันก็ว่าอย่างนี้
ก็เลยว่าเขาบอกว่าศึกแล้วก็บอกหมู่บ้านเขาว่าจบแล้ว
ซ้ำนี่ก็จบไม่ต้องไปซ่อเขาก็
ก็อิ๋วสารภาพกับคุณยายจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อลอตเตอรี่

นะฮะหลานก็สารภาพแล้วด้วย
ตอนที่คุณยายคาดคันถามกันไปคุณยายก็พูดเป็นภาษาอีสาน
แล้วก็แปลให้คุณผู้ชมแล้วนะครับ
พอตรวจคนบ้านเสร็จก็นำตัวนางมานิด

เพราะว่าเรื่องของคดีที่มีการแจ้งความกลับไป